สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยเหตุสลดที่เกิดขึ้น
กับเด็กนักเรียนนะครับเราสูญเสียเด็กนักเรียนมาหลายชีวิต
วันนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ขอนแก่นครับ
ครูพี่เลี้ยงของศูนย์เด็กเล็กอบตห้วยม่วง
เด็กนักเรียนหญิงวัยห้าขวบเอาไว้ในรถนะครับ
หลังจากที่ไปรับมาจากบ้านมาโรงเรียนในช่วงเช้า

ไปจอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ

และไร้ความรับผิดชอบของผู้ใหญ่
เด็กต้องเสียชีวิตเพราะถูกลืมทิ้งไว้ให้อยู่ภายในรถ
ขาดอากาศหายใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า
แต่สุดท้ายปัญหาแบบนี้ก็ยังมีให้เห็นอีกจนได้

เมื่อครูพี่เลี้ยงของศูนย์เด็กเล็กอบตห้วยม่วง จังหวัดขอนแก่น
ไปรับเด็กหญิงประวินทาเข้พ่วงหรือน้องแยม
หนูน้อยวัยห้าขวบจากที่บ้านเพื่อไปเรียนที่ศูนย์
แยมนั่งเบาะด้านหน้ามากับคนขับ
เมื่อครูพี่เลี้ยงขับรถมาถึงศูนย์จึงลงจากรถและปิดประตูไว้
เพราะคิดว่าน้องแยมเปิดประตูได้เองแล้วก็เดินอ้อมมาด้านหลังกระบะรถ
เพื่อเอาเด็กคนอื่นลงจากรถจนลืมไปว่าไม่ได้เอาน้องแยมที่นั่งเบาะด้านหน้าลงจากรถด้วย
กระทั่งถึงตอนเลิกเรียนจะมาเอารถไปส่งเด็กกลับบ้าน
จึงพบว่ามีเด็กติดอยู่หน้ารถและเสียชีวิตแล้ว
ในสภาพน้ำลายฟูมปากอุจจาระปัสสาวะเลี่ยลาดทั้งตัว
เด็กที่ตายเนี่ย คุณครูให้มานั่งข้างหน้าด้วย นะครับเพื่อจะได้บอกเส้นทางคุณครูเพราะคุณครูเป็นคนต่างถิ่น มาทำงานที่ ในเขตพื้นที่อำเภอภูม่านครับแต่ไม่ชินทาง เท่าที่ควรนะครับ ก็ หลังจากที่มาถึงศูนย์เด็กนะครับปรากฏว่าคุณครูเปิดรถ แล้วก็ไปดูเด็กที่ท้ายรถ

ในข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น
จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด และเมื่อเกิดเรื่องขึ้นทางอำเภอภูผาม่าน สั่งการไปยังศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้ง สิบสาม ศูนย์
เพื่อให้มีความรอบครอบในการดูแลเด็กเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นมาอีก
ส่วนความช่วยเหลือขณะนี้เตรียมประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือแล้ว
เริ่มเข้ามาในในสถานที่เรียนนะครับ
ผู้เป็นแม่ต้องหัวใจแตกสลาย

อยากฝากถึงโรงเรียนให้หันมาใส่ใจเกี่ยวกับระเบียบของคนขับรถรับส่งนักเรียน
อย่างน้อยก็ทำให้ปัญหานี้ลดลงไปได้ไม่มากก็น้อย
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน